มีการประกาศวันแข่งขันออกมาใหม่สำหรับเกมที่มีปัญหาเรื่องของฝนตกครับ
มีไทยลีกสองหนึ่งคู่แล้วก็ไทยลีกหนึ่งหนึ่งคู่นะครับ
ซึ่งบริษัทไทยลีกนั้นได้มีการประกาศแจ้งเรื่องของการแข่งขันใหม่

นัดตกค้างออกมาซึ่งทั้งสองคู่เจอปัญหาฝนตกหนักนะครับ

เกมไทยลีกหนึ่งคู่ระหว่างราชบุรีกับทางแบงคอกนะครับ
ตุลาคมจะแข่งขันวันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับ
เวลาสิบแปดนาฬิกาก็ให้เริ่มแข่งขันต่อ
ส่วนไทยลีกสองลำปางกับระยองเอฟซีนะครับ
แข่งขันพุธที่แปดธันวาคมเวลาสิบเก้านาฬิกาครับ
ส่วนคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดปฐุมธานียังคงมีมติไม่อนุญาตให้สนามกีฬาภายในจังหวัดปทุมธานีทั้งหมด
ส่วนคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมที่แพทสเตเดียมของการท่าเรือในเกมที่จะรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์นี้ทันทีซึ่งถือเป็นทีมแรกในกรุงเทพที่รับการอนุมัติให้แข่งขันแบบเปิดตามจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุโดยต้องดำเนินการจัดการแข่งขันตามมาตรการของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ ส่วนโปรแกรมไทยลีกสุดสัปดาห์นี้ครับวันเสาร์ สิบแปดนาฬิกานครราชสีมาพบกับแบงคอกหนองบัวพิชย
ส่วนวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาชลบุรีเจอสุพรรณประจวบเจอกับสมุทรปราการราชบุรีพบเชียงใหม่ยูไนเต็ด